ไทยรัฐจอบประเด็นได้เคยนำเสนอผลกระทบในแง่มุมต่างๆ
ซึ่งในวันนี้ก็จะเสนอผลกระทบต่ออนาคตของงานวิจัยทางการแพทย์
แล้วก็อาจจะกระทบไปถึงอนาคตการดูแลผู้ป่วยมะเร็ง
แล้วก็เด็กที่เป็นออทิสติกด้วย
เพราะว่ามีอยู่หลายโครงการนะครับที่ได้รับเงินทุนวิจัยจากสหภาพยุโรป
ทำให้ไม่แน่ชัดว่าในอนาคตจะยังคงได้รับการสนับสนุนในแบบเดิมหรือไม่
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
การรักษาแบบแม่นยำเป็นจุดเปลี่ยนของอนาคตสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง
ห้องแล็บที่วิทยาลัยลอนดอนแห่งนี้
มีทางเลือกในการรักษาที่ง่ายและปลอดภัยกว่าเทคนิคภาพถ่ายรังสีเนื้องอก
ทีมงานของศาสตราจารย์ซาเวียโกเล
ค้นพบการที่ทำให้เราเห็นเนื้องอก โดยใช้เพียงแค่น้ำตาลละลาย
ซึ่งไม่ทำให้เกิดผลข้างเคียงกับผู้ป่วย
และทีมงานวางแผนว่าจะมีการทดลองในเร็วๆนี้
หลังได้รับเงินทุนสนับสนุนกว่า ห้าแสน ยูโรจากสหภาพยุโรป
โดยมหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้รับเงินสนับสนุนการวิจัยทางด้านการแพทย์
และวิทยาศาสตร์เป็นมูลค่าถึง หนึ่งร้อยสาม ล้านยูโร
ในระยะเวลา สองถึงสาม ปีจากนี้
และหน่วยงานวิจัยในฝรั่งเศสและอิตาลี
ศาสตราจารย์โกเลกล่าวว่าสำหรับบรรดานักวิทยาศาสตร์ในอังกฤษส่วนใหญ่แล้ว
ขณะที่สมาชิกในทีมงานของเขาก็เช่นเดียวกับกลุ่มนักวิจัยและมหาวิทยาลัยอื่นๆ
ที่ส่วนใหญ่มาจากประเทศต่างทั่วสหภาพยุโรป
พวกเขาต่างกำลังกังวลถึงอนาคตที่กำลังจะมาถึง
แต่เมื่อไปเข้าโรงเรียนก็ได้ทราบว่าที่จริงแล้วเขาป่วยเป็นโรคออทิสติก
เด็กคนนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างเพื่อโครงการศึกษาเกี่ยวกับความผิดปกติของสุขภาพจิต
เป็นความร่วมมือกับนักวิจัยทั่วยุโรป ใช้งบประมาณถึง สามสิบสอง ล้านยูโร
หมายคือการวิจัยยาและหาแนวทางเพื่อการรักษา ซึ่งเป็นโครงการการศึกษาระยะยาว
แต่อนาคตของโครงการนี้จะเป็นอย่างไร และอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากที่เงินทุนก้อนนี้จะหมดลงในปี สองพัน
นักวิทยาศาสตร์บอกว่าโครงการนี้เป็นครั้งแรกที่มีการพัฒนาอุปกรณ์การรักษาผู้ป่วยออทิสติก
เพื่อให้ได้ผลการศึกษาที่เชื่อถือได้
อย่างในส่วนงานวิจัยของเขาเอง

ครนับพันคนที่ต้องได้รับผลกระทบจากโรคออทิสติกด้วย
ซึ่งในประเทศเดียวมีไม่พอแน่
ต้องใช้คนจากหลายประเทศในยุโรป
ซึ่งต้องมาร่วมมือกันและเรียนรู้กัน
จะทำให้เกิดช่องว่างเรื่องเงินทุนวิจัย

และสำหรับศาสตราจารย์เมอร์ฟี่แล้ว
เขาบอกว่าคนที่เสียโอกาสมากที่สุด
ก็คือบรรดาเด็กๆที่ป่วยด้วยโรคออทิสติกนั่นเอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน